วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าสาวอบตจันทบุรีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ขณะที่ญาติของผู้ตายยังกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะไม่มั่นใจว่าคดีนี้ยังมีผู้เกี่ยวข้องอีกหรือไม่

ตึกโบสถ์

กรรม

ไหว้ขอขมาสาวอบตวังตะโนดจังหวัดจันทบุรี
ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้

ขณะกำลังขับรถไปส่งของที่ตลาดไทย

ในหมูคือบุคคลต้องสงสัยคนสุดท้าย

ออกมาพบบริเวณจุดใกล้เคียงที่เกิดเหตุ

อีกจุดคือริมถนนที่คนร้ายนัดมาพบกับผู้ตาย
จุดนี้กล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้ได้

ที่คนร้ายลงมือโดยเข้าไปนั่งในรถของผู้ตาย
ก่อนใช้ค้อนทุบตีที่หน้าอกและศีรษะหลายต่อหลายครั้ง

ก่อนที่ผู้ต้องหาจะขโมยเงินอีกกว่า หนึ่งหมื่น บาท

ผู้ต้องหาเนี่ยได้หลอกหลอกผู้ตาย
คือผู้ต้องหาเนี่ยเคยยืมเงินผู้ตายมา หกพัน บาท

จะขอยืมเงินเพิ่มอีกสองหมื่นบาท

แล้วก็นัดกันมาเจอที่เกิดเหตุ
แล้วขอยืมเพิ่มเนี่ยมันเป็นชนวนเหตุได้เลยเหรอคะท่าน

ผู้ต้องหายอมรับว่า แอบชอบคนตายมา
ระยะเวลาประมาณสามปีกว่าแล้วที่แอบชอบชอบคนตาย
แล้วก็อยู่ในรถนี่ก็มีการ
ถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงก็ปฏิเสธนะครับ
ทำให้เขาเกิดบันดาลโทษะเพิ่มมากขึ้นอีก
แต่ข่าวว่าก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาซัดทอดไปถึงลูกชาย

หลังมาฝึกงานแล้วชอบพอกับผู้ตาย
แต่มารู้ว่าผู้ตายจะแต่งงานกับแฟนนุ่ม
จึงไม่พอใจพร้อมว่าจ้างผู้ต้องหาให้มาลงมือ
ซึ่งตำรวจยืนยันว่าจะสืบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียด
หากเกี่ยวข้องต้องถูกดำเนินคดี
ขณะที่ญาติเองยังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
เพราะยังสรุปไม่ได้ว่ามีใครจ้างวานอีกหรือไม่
ส่วนผู้ต้องหานั้นอยากให้มาขอขมาศพ

เพราะทุกวันนี้ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และครอบครัวตัวเองก็พร้อมให้อภัย
คดีนี้ถึงแม้ว่าจะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามีคนอื่นร่วมในการก่อเหตุด้วยหรือไม่

พร้อมกับทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
หากสอบสวนพบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็ต้องถูกออกหมายจับดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน